ทำอะไรก็ไม่เท่าทำตัวให้เป็นอยู่อย่างพอเพียง
สบายอกสบายใจเดี๋ยวเราจะพาไปดูหนุ่มนักเรียนนอก
คนนี้คุณผู้ชมเขาทิ้งเลยเงินเดือน สี่หมื่นห้าหมื่น บาท
ทิ้งเลยกลับมาทำบ้านเกิด

แล้วก็มาทำการเกษตรแบบยั่งยืน

มีความสุขสบายแบบพอเพียงในแบบที่ตัวเองเลือกมากเลย

เป็นฝีมือการปลูกของนายนารินสุขสบาย
อายุสี่สิบห้าปีชาวอำเภอนาทวีจังหวัดสงขรา
ดีกรีเนี่ยนะเป็นอดีตอาจารย์โรงเรียนเอกชนในจังหวัดเลยนะคะ
จบการศึกษาระดับปริญญโทที่ประเทศออสเตรเลียนะ
กลับมาทำงานด้านวิจัยที่มหาวิทยาลัยราชพัฒน์สงขลา
และเป็นอาจารย์สอนนักศึกษาคณะมนุษยศาสตร์มหาวิทยาลัยทักษิณด้วยค่ะคุณ
โดยช่วงนั้นได้มีการศึกษาหลักทฤษฎีเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่เก้า
รู้สึกว่าอยากจะลงมือลองทำดูด้วยตัวเอง
แล้วก็กลับไปใช้ชีวิตแบบพอเพียง
เพราะว่าชีวิตในเมืองมันมีค่าใช้จ่ายสูง
วกกับตัวเองเป็นลูกชาวนาชาวสวนด้วยนะคะ
ตัดสินใจทิ้งตำราทิ้งเงินเดือนสี่หมื่นกว่าบาท
กลับสู่บ้านเกิดหันมาอยู่แบบพอเพียงบนที่ดินสองไร่ค่ะ

ถึงแม้ว่ารายได้มันจะน้อยลงกว่าเดิมแต่แทบจะไม่มีรายจ่ายเลย
พอเราออกมาทำตรงนี้รายได้เราลดลงแน่นอนต่างกันพอสมควรแต่ค่าใช้จ่ายเราก็แทบจะไม่มีนะเพราะฉะนั้น ผม ผมมีรายได้ส่วนหนึ่งอยู่ที่เป็นรายได้ที่ค่อนข้างที่จะมั่นคงณปัจจุบันนี้
เพราะฉะนั้นตรงผมไม่ค่อยได้คำนึงตรงเรื่องเรื่องรายได้สักเท่าไหร่
แต่คำนึงตรงที่ว่าทำอย่างไรก็ได้ที่ผมจะลดค่าใช้จ่ายให้มากที่สุด
โดยการที่ ทำให้บริเวณสองไร่เนี่ยสามารถเลี้ยงตัวผมเองได้
คุณผู้ชมมาดูนะในไร่สวนมีอะไรกันบ้าง
มีการปลูกข้าวปลูกกล้วยแล้วก็พืชผักสวนครัวชนิดต่างนี่
ไก่ก็มีนะคะซึ่งถ้าหากว่ามีเหลือ
คุณพี่เขาบอกว่าก็จะแบ่งไปขายด้วยสร้างรายได้มาจุนเจือครอบครัวแล้วก็เลี้ยงตัวเอง
นอกจากนี้อย่างที่บอกเนี่ยเลี้ยงสัตว์ด้วยเลี้ยงไก่เลี้ยงปลานะคะ
มีปลานินปลาทับทิมปลาสลิดส่วนกระแสไฟฟ้าก็ใช้จากแผงโซล่าเซลล์ที่ติดตั้งเอง
ลงทุนไปประมาณหนึ่งหมื่นห้าพันบาทค่ะ
โดยทั้งหมดนี้นะคะคุณพี่นารินเขาได้น้อมนำหลักคำสอนของในหลวงรัชกาลที่เก้ามาปรับใช้
จนสามารถนำไปเลี้ยงตัวเองได้อย่างมีความสุขตามแบบวิถีชีวิตที่ตัวเขาเนี่ยเลือกเองได้ด้วยค่ะ

ไม่ต้องเลยเห็นไหมเรา มีอยู่ในบ้านตัวเอง
กินอยู่อย่างพอเพียงนะคะแล้วเราก็มีผัก สวน ครัวที่ สะอาดปลอดภัย ไม่มี สารพิษครับอันนี้เป็นบ่อ อันนี้ ปลาจุก ครับมะนา
มีไก่มีปลาเป็นอาหารมีไข่ด้วย
ถ้าเหลือก็เอาไปขายสร้างรายได้ให้กับตัวเองได้อีก
แล้วก็ไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยบางทีอยู่ในเมืองกรุงมันวุ่นวาย
ต้องมีค่ารถค่าที่พักค่าต่างนะคะสาธารณูปโภคเยอะแยะมากมาย

ก็อาจจะทำให้เรามีความสุขได้ในอีกรูปแบบหนึ่งนะ